ขีดเส้นใต้เมืองไทยวันนี้พาคุณผู้ชมมาคุยกันกับเรื่องของภัยใกล้ตัวกันหน่อยนะครับในการบริโภคผักสดแล้วก็ผลไม้ต่างๆบางทีมันก็มีสารตกค้างเหมือนกันนะฮะแล้วมันก็ส่งผลกับสุขภาพของคุณผู้ชมโดยเฉพาะเรื่องของยาฆ่าหญ้าเนี่ยนะครับคุณผู้ชมมันมีพิษมีภัยอย่างไรเราควรจะแก้ไขปัญหานี้อย่างไรเพื่อคุณผู้ชมจะได้ปลอดภัยติดตามพร้อมกัน
มาคุยเรื่องนี้กันหน่อยเพราะว่ามันมีประเด็นที่น่าจะต้องติดตามเกิดขึ้น
คือเรื่องของสารเคมีตกค้าง
จริงเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องใหม่หรอกครับ
คนไทยในช่วงเวลาที่ผ่านมา
เราจะได้ยินอยู่เสมอว่า
ทุกวันนี้มันมีสารตกค้างสารพิษ
ค้างอยู่ในอาหารที่เรากินเข้าไปค้างอยู่ในพืชผัก
ค้างอยู่ในอากาศที่เราสูดเข้าไป
แล้วทั้งหมดนี้ มันเป็นอันตรายต่อชีวิตในระยะยาวทั้งนั้นแหละครับ
จนกระทั่งมีคำพูดว่า
เดี๋ยวนี้ตั้งแต่ลืมตาตื่นขึ้นมาจนกว่าจะหลับลงไปตอนกลางคืนเนี่ย
เราอยู่ลายล้อมของสารเคมีสารพิษทั้งนั้น
เรื่องนี้ได้มีการเตือนได้มีการอธิบาย
หมอเขาก็ออกมาเตือนนักวิจัยทั้งหลายเขาออกมาบอก
ก็อย่างที่บอกว่าไม่ใช่เรื่องเก่า
มีตัวเลขที่ บอกถึงการนำข้าวสารสารเคมีเข้ามาบ้านเราเนี่ย
ปีหนึ่งเรามีสารเคมีประเภทที่เป็นส่วนประกอบของยาฆ่าแมลงยาฆ่าย่าทั้งหลายเนี่ย
กว่าหนึ่งร้อยล้านกิโลกรัมนะครับ
มีตัวข้อมูลที่บอกว่า
สารเคมีบางตัวหลายประเทศเขาห้ามนำเข้า
แต่ว่าประเทศไทยเข้าได้
ประเทศเขาห้ามนำเข้าเด็ดขาดแต่ประเทศไทยเข้าได้
ที่เรื่องนี้กลับมาเป็นข่าวอีกทีนึงเพราะว่า
มีประเด็นที่อยู่บนหน้าหนังสือพิมพ์ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา
เรื่องสารตัวหนึ่งที่ชื่อว่าพาราคอต
พาราคอตที่เป็นยาฆ่าย่านี่แหละ
ค่าย่าค่าวัชพืช คนที่ทำไร่ทำสวนรู้ดีครับว่า
ยาตัวเนี้ยเอาฉีดเข้าไปเนี่ยมันฆ่าหญ้า แล้วก็ฆ่าได้เร็วด้วย
ถ้าไปจ้างเขาถอนย่าดายย่าเสียเงินเยอะ
แต่ใช้ไอ้สารตัวนี้ ฉีดเข้าไปเดี๋ยวเดียวก็ได้เรื่อง
แต่ปัญหาที่เป็นประเด็นก็คือว่า
ข้อมูลจากหมอข้อมูลจากกระทรวงหนาสุข
ข้อมูลจากต่างประเทศที่เขาวิจัยแล้วเนี่ย
ยาค่าย่าตัวนี้มันมีผลกระทบ ต่อสุขภาพของคนมาก
มีผลกระทบถึงขนาดว่า เกี่ยวข้องกับเรื่องโรคปอด
เกี่ยวข้องกับเรื่องโรคพากินสัน
เกี่ยวข้องกับเรื่องอะไรต่ออะไรแม้กระทั่งคนท้อง
จะโยงไปถึงลูกในคันก็เกี่ยวข้องกับสารตัวนี้

เมื่อวานนี้มีการประชุมคณะกรรมการชุด๑
เขาก็มาพิจารณาเรื่องนี้ว่า
ตกลงจะเอายังไงกันต่อ กับสารตัวนี้
แต่สุดท้ายขึ้นมาคณะกรรมการเสียงส่วนมากบอกว่าให้ยังใช้ได้ต่อ
ให้ยังใช้ได้ต่อแต่ว่าจะดูแลควบคุมให้รัดกลุ่มมากขึ้น
มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะว่า มีความเห็นไม่ตรงกันระหว่างฝ่ายกระทรวงเกษตร
กับฝ่ายของกระทรวงสาธารณสุขและครูบาอาจารย์ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้
ฉะนั้นประเด็นนี้จะเป็นยังไงต่อ ผมก็ได้ไป เสวนา ได้ไปพูดคุยกับคนที่เกี่ยวข้อง สองสาม คนครับ
มีโอกาสได้พูดคุยกับ ศาสตราจารย์ดอกเตอรพรพิมลกองทิพย์
ศาสตราจารย์พรพิมล กองทิพย์เนี่ยท่านเป็น อาจารย์อยู่คณะสาธารณสุขศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดล

ท่านได้เอาข้อมูลตัวเลขผลของการวิจัยทั้งในต่างประเทศและในประเทศ
มาชี้ให้เห็นว่าผล ที่สูดดมสารตัวนี้เข้าไปเนี่ย มีผลยังไง
เห็นข้อมูลชัดเจนพิสูจน์ได้เลยครับจากไปสำรวจไปทำอะไรต่ออะไรมาเนี่ย
มันมีอันตรายจริงมันก่อให้เกิดโรคทางสมองมีผลกระทบต่อเด็กในคัน
มีข้อมูลผลวิจัยมายืนยัน แล้วไม่เฉพาะคนที่ใช้เท่านั้น
คนที่ไม่ใช่ชาวไร่ชาวสวนไม่ได้ใช้สารเคมีตัวนี้
ก็ไปตรวจพบปัญหาเรื่องสุขภาพด้วยก็แปลว่าอะไร
ก็แปลว่ามันซึมอยู่ในมันล่องลอยอยู่ในอากาศมันซึมเข้าไปในน้ำ
ไปกินพืชเราไปกินผักผลไม้ต่างเข้า

นี้เข้าไปด้วยนี่เป็นข้อมูลทางวิชาการนะครับ
ที่เขายืนยันเขาค้นคว้าเขาออกมายืนยันเลยว่า
นี่ไม่ใช่เรื่องกุขึ้นมา ไม่ใช่เรื่องพูดกันโดยไม่มีข้อมูล

ถัดมาเมื่อเป็นอย่างนี้เนี่ยเอาแล้วจะยังไงต่อ
เมื่อระงับไม่ได้สั่งให้มีการให้ใช้ได้ต่อเนี่ย
ผมก็ได้คุยกับอีกท่านหนึ่งคุณกันนิกากิติเวชกุล
คุณกันนิกากิติเวชกุลเนี่ย เป็นตัวแทนของมูลนิธิเพื่อผู้บริโภค
เกือบสี่ร้อยองค์กร เขาจะผนึกกำลังกัน
เขาจะไปพบนายกรัฐมนตรี เขาจะเอา
ข้อมูลไปให้ดูว่า อันตรายที่เกิดจากสารพาราคอตเนี่ย
มันอันตรายยังไง เขาจะเอาข้อมูลไปให้ดูว่า
จีนที่ผลิตเองเนี่ย ก็ห้ามใช้ ให้ส่งออก
เวียดนามเนี่ย ยกตัวอย่างใกล้บ้านเรา
ประเทศเขาไม่ให้สารนี้นำเข้าไม่ให้คนของเขาใช้
เพราะว่ามันพิสูจน์แล้วว่ากระทบต่อสุขภาพ
แล้วทำไมบ้านเราจึงอนุมัติให้ใช้ได้ต่อ
ทำไมคณะกรรมการที่เกี่ยวข้องกับเคมี
จึงมีมติออกมาว่าให้ใช้ได้ต่อ
เขาอาจจะเห็นว่าถ้าไม่ใช้สารตัวนี้
ประชาชนที่ เกษตรกรที่ทำไร่ทำสวน
อาจจะต้องใช้เงินมากขึ้นในการที่จำกัดกำจัดวัชพืช
ฉะนั้นพอจ่ายเงินมากขึ้น
ก็เป็นต้นทุนมากขึ้นก็จะเดือดร้อน

ปัญหามันต้องชั่งกันว่า ปล่อยให้ใช้สารเคมีพาราควอต
แต่ผลกระทบต่อสุขภาพโดยรวมของคนที่ใช้
แล้วคนที่ไม่ได้ใช้ก็โดนเข้าไปด้วย
เขาก็ตัดเพาะต่อว่าสื่อมวลชนบ้างเหมือนกันว่า
แหมทีเรื่องอื่นให้ความสำคัญกันใหญ่โต
ที่เรื่องนี้สื่อก็ให้ความสำคัญน้อยไปหน่อย
เพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่ามันไม่เห็นผลทันทีทันใด
แต่ว่าไอ้การตายผ่อนส่งกับการที่อยู่ลายล้อม
ท่ามกลางสารเคมีทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย
ทั้งกินเข้าไปทั้งสูดเข้าไปทั้งอะไรต่ออะไรทั้งหลายเนี่ย

อีกคนนึง คุณหมอพลเดชปิ่นประทีป
คนนี้ครับ คุณหมอพลเดชเนี่ยเป็นเลขาธิการ

คณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติเนี่ย
ไม่ใช่อยู่กับกระทรวงสาธารณสุขนะครับ

ตั้งขึ้นมาโดยบทบัญญัติของรัฐมนูล
ที่ต้องการให้คณะกรรมการชุดนี้
ดูแลเรื่องสุขภาพของประชาชน

ฉะนั้นในคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติเนี่ย

ระดับกระทรวงจากกระทรวงนั่นกระทรวงนี้

หมอพลเดชทำหน้าที่เป็นเลขาธิการ
คณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติเนี่ย
เขามีหน้าที่ดูแลป้องกัน
อะไรก็ตามแต่ที่จะมีผลกระทบ

หาทางให้หน่วยงานนั้นหน่วยงานนี้

ท่านเลขาธิการคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติ

จะต้องนำเข้าที่ประชุม

นายกเป็นประธานนะครับชุดนี้
ผมหยิบเรื่องนี้ขึ้นมาเล่าให้ฟัง

หลังจากนี้ไปเนี่ย
เขาต่อสู้เขาชุมนุมเรื่องนี้กันเนี่ย

ที่มาที่ไปนั้นมันเรื่องอะไร

คนที่ใช้สารพาราคอต

ในเมื่อเขายังให้ใช้อยู่

ก็ระวังสุขภาพกันให้มาก
แต่จะทำยังไงบ้านเรามันเมืองร้อน
คุณจะให้ครอบหน้ากากมิดชิด

ไปสู้กับเอเลียนอย่างนั้นเนี่ยมันไม่ได้หรอกครับ
เพราะว่ามันไม่สะดวกในที่สุด
เกษตรกรชาวไร่ชาวนาก็ต้องตกเป็นเหยื่อ
สารตกค้างของสารเคมีเหล่านี้
พืชผักผลไม้ที่มีน้ำ
ไหลซึมเข้ามามีตกค้างอยู่ในดิน
ก็เจอปัญหานี้หมด นี่คือเรื่องใหญ่

จากนี้ไปเนี่ยทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง
ควรจะนั่งลงและทบทวนว่า
ประเทศเราใช้สารเคมีมาก
มากมายมหาศาลสารเคมี
อันตรายหลายตัวที่ประเทศอื่น
เขาห้ามนำข้าวห้ามใช้บ้านเราใช้ได้
สารเคมีหลายตัวที่เป็นสารอันตราย
เขาเลิกผลิตกันแล้วแต่ว่า
เขาผลิตเขาส่งไปที่อื่นไม่ได้เขาก็มาผลิตส่งมาบ้านเรา

นี่คือ วาระหนึ่งของ
คนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องดูแลสุขภาพประชาชน
วันนี้เอาเรื่องนี้มาฝากหน่อยเพราะว่า

เรื้อรังกันมาเราก็จะเห็นในไลน์นะครับ

เดี๋ยวนี้เขาบอกกินนั่นก็ไม่ได้กินนี่ก็ไม่ได้กินนั่นก็ฉีดสาร
กินนี่ก็ฉีดสารผลหมากลากไม้อะไร

และนี่คือขีดเส้นใต้วันนี้ก็นำเรื่องนี้มาเตือนกันหน่อยครับ
คุณมินครับคุณก๊อฟครับ ครับจริงเป็นเรื่องใกล้ตัวมากนะฮะ
ตัวมาก เพราะคนไทยเดี๋ยวนี้ก็นิยมทานผักมากขึ้นเพื่อหวังจะรักษาสุขภาพ
กินผักเข้าไปก็เจออย่างนี้โทษนะ
แต่ก่อนเขาบอกแตงโมเนี่ยที่สีแดงบานมากเขาก็ฉีดสาร
ฉีดสารฉีดสี
คือถ้าถ้าดูแล้วเกือบจะกินอะไรไม่ได้
ไม่รู้จะทำยังไง ปลาเค็มปลาแห้งปลาแดดเดียวปลาหมึกแดดเดียว อืมอืม
พ่นยาฆ่าแมลง เพื่อไม่ให้แมลงไปไข่และเป็นหนอง อืม

อาหารการกินเกือบทุกอย่าง ไม่รู้จะทำยังไง
คนถึงเป็นโรคป่วยกันมากขึ้น คนถึงป่วยกันมากขึ้น

ก็หวังว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะได้ยินได้ฟัง
บูรณแข็งแรงแล้วก็ปลอดภัยนะครับ